มาดูเรื่องเศร้าเรื่องนี้หน่อยค่ะคุณผู้ชมครับ
มีเหตุการณ์ที่คุณตานะคะซึ่งคุณตาเนี่ยเป็นพี่ชาย
เสียชีวิตที่ป้ายรถเมย์พระรามสามแล้วก็มีคนไปพบบอกว่าคุณยาย
ซึ่งเป็นน้องสาวเนี่ยเฝ้าศพคุณตาอยู่ไม่ห่างเลยค่ะ
พอเจ้าหน้าที่เนี่ยนำตัวคุณยายไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า
ที่โรงพยาบาลกลับมานั่งที่เดิมโดยที่ไม่สวมหน้ากากอนามัย
ตรงนี้ก็สร้างความตกอกตกใจให้กับผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมากค่ะ จากการทำการตรวจสอบสวอปของเจ้าหน้าที่แพทย์นิติเวช ยืนยันว่า
น้องกันใช่อ๋อนั่นคือน้องสาวใช่ไหมเป็นน้องสาวใช่โอ้โห สะเทือนใจมากเลย เนี่ยค่ะ
เป็นช่วงเวลาตอนที่เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยเข้าไปเก็บศพนะคุณผู้ชม
คุณตาวัยเจ็ดสิบปีเสียชีวิตอยู่บนเก้าอี้รอรถเมย์
ที่ถนนพระรามสาม ในกรุงเทพเมื่อช่วงดึกที่ผ่านมานี่แหละค่ะ

แล้วก็มีน้องสาวก็คือคุณยายวัยหกสิบแปดปีก็นั่งเฝ้าศพของพี่ชายนะคะ
ก่อนที่จะถูกนำตัวไปตรวจชนสูตรเนี่ยนะคะ
ก็พบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็ส่งศพไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเป็นที่เรียบร้อย
ส่วนคุณยายน้องสาวท่านนี้ค่ะก็ต้องส่งตัวไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
ที่โรงพยาบาลบ่ายเจริญกรุงทันทียังไม่รู้ผลที่แน่ชัดนะคะ
จนเช้าวันนี้ค่ะผู้สื่อข่าวไปในพื้นที่ไปตรงป้ายรถเมย์ถนนพระรามสาม
พบว่าเนี่ยค่ะก็พบภาพนี้ก็ต้องมีการเอาเทปกั้นเขตขาวแดงกันเอาไว้
ไม่ให้ใครเข้าไปตรงจุดนั้นนะคะเพราะว่าตรงนี้เป็นจุดที่มีผู้เสียชีวิตนะคะ
แล้วก็ข้างก็มีคุณยายน้องสาวของผู้เสียชีวิต
กลับมานั่งตรงนี้คุณนัทพงศ์คุณยายกลับมานั่งตรงนี้เนี่ยค่ะ
เช้าวันนี้เจอแบบนี้แล้วคุณยายก็ไม่ได้สวมหน้ากากอนามัย ฮะ
วันนี้ก็ตกใจสิคะเพราะว่าจุดนี้พี่ชายซึ่งติดเชื้อโควิดเสียชีวิตนะคะ
แล้วคุณยายเองเมื่อวานก็นั่งเฝ้าศพอยู่วันนี้คุณยายกลับมานั่งตรงนี้ค่ะ
คนแถวนั้นนี่คงรู้สึกไม่ค่อยดีนะฮะ คือมันทั้งกลัวมันทั้งสะเทือนใจ
มันหลายความรู้สึกที่เกิดขึ้นนะคะแล้วคุณยายเริ่มไอและจามด้วย
ก็ไม่รู้ว่าติดเชื้อด้วยหรือเปล่านะคะ
คนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างท่านนี้บอกว่ารู้จักนะคะตายายสองพี่น้องนี้
เขาจะเรียกกันว่านายยงกับนางบงกฎหรือว่านางหมวย
ไม่ใช่คนเร่ร่อนไม่ใช่คนบ้ามีบ้านพักอาศัยเป็นอาคารพาณิชย์อยู่ห่างจากตรงนี้ห้าสิบเมตร
ทำอาชีพค้าขายแล้วก็เป็นช่างซ่อมรถยนต์ด้วย
แต่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับสองตายายพี่น้อง

แล้วกองไว้ในบ้านจนเต็มไปหมดเหมือนกับขยะค่ะ
วินวินแรกผมไปส่งผู้โดยสารอยู่ร้อยเก้าผมก็เห็นเขานั่งหลับอยู่ร้อยเก้า ร้อยเก้าโน่นแหละลงข้างโรงพยาบาลอะ พอผม กลับมาส่งผู้โดยสารมานั่งวินเนี่ยเขาก็ประมาณ ครึ่งชั่วโมงแหละเขาก็เดินข้ามถนนมานี่มาที่เดิมเนี่ย
มานั่งอยู่ที่นี่ที่เดิมนี่แหละ
บอกเขาไม่ฟังแล้วบอกอะไรเขาไม่ได้
เขาบอกพูดเขาด่าผมเลย
คือว่าผมยุ่งยุ่งอะไรกับเขาอย่างนี้

แต่ว่ามึงไม่ใส่แม็กซเดินผ่านหน้าวินเนี่ยเขาก็กลัว
โอ้ค่ะข่าวนี้หลายอารมณ์ความรู้สึกเหลือเกินนะคะ

ทีมกู้ภัยก็มาตรวจสอบในพื้นที่นะคะ
สวอปหาเชื้อโควิดให้กับคุณยายนะคะ
ตรวจเสร็จเรียบร้อยทราบผลแล้วนะคะ
คุณยายไม่มีเชื้อโควิดสิบเก้าแต่ชาวบ้านก็ยังไม่สบายใจ
เพราะว่าเป็นผู้ใกล้ชิดไงคะอันนี้ถือว่าเป็นผู้เสี่ยงสูงด้วยนะคะ
ตอนนี้ก็เลยมีการประสานตำรวจสนวัดพญาไกร
ให้ติดต่อญาติมารับตัวคุณยายไปกักตัวนะคะ
ถ้าติดต่อญาติไม่ได้ก็จะต้องประสาน
กับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ไปหาสถานที่กักตัวให้กับคุณยายต่อไป
แน่นอนนะคะคืออยู่ใกล้กับผู้ที่เป็นโควิดเนี่ยนะคะ
ก็คงจะอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะคะ